แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ในตอนนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าเพชรจากจังหวัดราชบุรี
ว่าจะสามารถมีทุนไปต่อชีวิตกับการตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้โชคดีนะครับ
มาฟังเฉลยจากเรื่องแรกในเรื่องไทยรัฐทีวีครับ
ใครไม่ใช่พิธีกรรายการแก๊งป่วนดวนราคา

ลุงพินเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
แจ๊สชวนชื่นซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ
รายการแก๊งป่วนด้วนราคานะครับ
มีสี่พิธีกรสุดฮาอยู่ในนั้นนะครับ

ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา

รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ข้อที่สองมาลุ้นกันต่อครับว่า
จะสามารถคว้าเงินหมื่นได้หรือไม่
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
ข้อมูลคนในครอบครัวครับ
เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวประชาชน

ตันเจริญหรือน้องบาสคือเลขอะไร
ข้อสาม พี่แหม่มนะครับ
เลือกตอบตัวเลือกที่๓

ท้ายสามตัวเลขที่ถูกต้องนั่นก็คือ
ตัวเลือกที่สอง สองศูนย์สี่ครับ

ป้าดีจังเลยอะลุงยังยิ้มได้เลย
ลุงพินหนูอยากให้ลุงยิ้มแบบนี้อยู่เรื่อยนะ

เอาใจช่วยกับข้อนี้ครับ
เรื่องความรู้รอบตัวเด็ก
ม้าสีชมพูในการ์ตูนเรื่อง
มีชื่อว่าอะไร

น้องบาทตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ทำไมไม่เลือกหนูนะข้อนี้เนอะ

เดาเอาครับ

ก็ขอให้เดาไปในข้อที่ถูกแล้วเขาทำได้ครับ
หนึ่งหมื่นบาท

ข้อสุดท้ายมาลุ้นกันต่อว่า
จะสามารถได้เงินแสนกลับบ้านหรือไม่
กับคำถามเรื่องนี้ครับ
โรงพยาบาลดำเนินสะดวก
ในใบนัดแพทย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สอง
ระบุให้ไปติดต่อยื่นใบนัดได้ที่ใด

ป้าเพชรเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ห้องตรวจโรควิลาวัน

ถูก

ข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับ

ลุก
หนึ่งแสน
ผิดนะครับ

เขาให้ไปยื่นเรื่องที่ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ

ห้องประชุมวิลาวัน
ก่อนเวลานัดสามสิบนาที
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

ให้ทุนไปทุนทุนต่อไป
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ตามเป้าเนอะป้ากับลุงเนาะ
อาจจะไม่ได้เงินแสนหรือเงินล้านกลับไปบ้าน
แต่อย่างน้อยที่ป้ามาในวันนี้นะครับ
ก็ถือว่าเรามาร่วมรายการ

ถ้าเราไม่ใช้โอกาสเราก็เสียโอกาสไปนะครับ

จ๋าเงินหมื่นนึงเนี่ยป้าจะเอาไปทำอะไรก่อน
เอาไปใช้หนี้ที่ค่าห้องกับค่าน้ำค่าไฟก่อน
แล้วที่เหลือก็จะไว้ทำทุน
จะซื้อทำของเล็กขาย
เพราะตอนนี้ไปทำปูนมันก็แบกอะไรไม่ค่อยจะไหว

ก็แบบต้องใส่ตะก้าแล้วเดินไปขาย
หน้าบ้านคือแบบมันเป็นทางรถผ่านก็จริง
ค่อยต่อไปแล้วก็ขยับขยายกันไปนะครับ
พี่แมมอย่าเครียดอย่าท้อเนาะ นะครับ จ้ะจ้ะ
มันจะได้ไม่มารุมเล้าเราเราต้องสู้กับมันให้ได้
ไม่เครียดเนอะ อยู่ให้มีความสุข จ้ะไม่เครียดนะ
ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านนะครับ

คุณผู้ชมครับความฝันของคนเราหลายคนนี้
บางทีเราก็ฝันเพื่อตัวเราเอง
แต่ฝันของหลายครอบครัวที่มาบนเวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้นะครับ
เขามีฝันเพื่อคนทั้งครอบครัว
เพราะความสุขของเขาอาจจะเกิดขึ้น
เมื่อเขาเห็นคนในบ้านนั้นมีความสุข
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมส่งต่อความสุขนี้
ด้วยการแบ่งปันทานน้ำใจเล็กน้อย

ด้วยสุขภาพของครอบครัวป้าเพชร

ทำเถอะครับบุญกุศลสร้างกันคนละเล็กละน้อย
ผมคิดว่าทานน้ำใจของทุกท่าน
โดยเฉพาะแฟนรายการเกมต่อชีวิต

และวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดี

คุณผู้ชมครับหลังจากที่บริษัทคุณาลัย
ได้ตัดสินใจช่วยสร้างบ้านให้กับน้องฮายแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมงานคุณอะไร

ได้ลงพื้นที่ไปบ้านน้องฮาย
จังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และเมื่อคุณรัฐไปถึงบ้านของน้องเนี่ยนะครับ

พร้อมที่ให้การต้อนรับและเต็มไปด้วย
รอยยิ้มความดีใจที่คุณอาลัย

แล้วก็ให้ใช้ได้ตามความจำเป็นที่แท้จริง
ความปลอดภัย ความถูกสุขอนามัย

แล้วก็ให้เป็นกำลังใจในความกล้าหาญของเขาอะไรแบบนี้
ตรงนี้เราก็จะทำให้เต็มที่
แล้วสิ่งที่พี่อ่าอยากได้เพิ่มเติมถูกไหมครับ อยากได้ห้องนอน อยากได้ห้องครัว เราก็จะทำแบบมาให้นะครับ ก็มันจะได้อยู่ด้วยการถูกสุขลักษณะถูกไหมครับ ใช้ชีวิตแบบดีขึ้นอะ ครับ ครับ ครับ เพราะเราเชื่อว่าการสร้างพื้นที่
เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการสร้างความสุขค่ะ
หนูมีบ้านที่ไม่มีกำแพง

แต่ตอนนี้ฝันของหนูที่อยากจะมีบ้าน

หนูดีใจและตื่นเต้นมากจริงค่ะ

ที่ทำความฝันของผมให้เป็นจริง

ครอบครัวผมให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณคุณอาลัยมากๆจริงๆครับ

ผมจะนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า

ถ้าคุณมีวิก

ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ที่ได้ไป
จะไว้ให้ค่าน้ำค่าไฟ

ทุนการศึกษาให้หลานค่ะ

หาทุนขายก๋วยเตี๋ยวจนได้จ้ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยว